ขอรูปคู่ขึ้นมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
หวานจริงวังหิ่งห้อย
ดิฉันเช็คร้านแล้วเขาไปไหนกันมาตามไป

คือหิ่งห้อยนะจ๊ะของจริง
ไม่ใช่สแตนอินด้วยมาตัวเป็นเลยนะคะ
ก็มีภาพคู่แบบนี้แหละหวานมาฝากแฟน

บรรยากาศนี่คือแบบว่าโรแมนติกมากเลยจริง

บอกเลยว่าไม่ใช่ไฟแต่ว่าเป็นหิ่งห้อย
ดูแล้วมันแบบแวววาวแบบว้าวอะไรอย่างนี้

คุณถ้าผู้ชายพาไปกินข้าวอย่างนี้

ค่ะไม่แน่ใจว่ามื้อนี้นะโอกาสพิเศษอะไร
แต่ว่าความพิเศษก็คือช่อดอกไม้ช่อนี้คุณผู้ชมค่ะ
โบเมลดาสั่งมาเพื่อหนุ่มอาเล็กเลย

สาวโบเนี่ยเธอใช้บอกความรู้สึกว่าขอบคุณทุกการตอบรับเลย

ตอนนี้สุดปังจากสิบล้านวิวไปแล้ว
ใต้ภาพค่ะโบเนี่ยยังบอกว่าภาพนี้ไม่เกี่ยวกับแคปชั่นนะคะ
แต่เอาจริงป้าพวกเราว่าเกี่ยวเต็มนะ

เพลงเขาชื่อแฟนผมน่ารักใช่ไหม
การใช้ภาพนี้มันขอบคุณนะคะ

แฟนตัวจริงแล้วก็แฟนคลับด้วย
เอาง่ายเลยนอกจากชื่อเพลงนะจะชื่อแฟนผมน่ารักแล้ว
โบเนี่ยเขาจะสื่อถึงอะไรนะคะว่าแฟนเขาก็น่ารักเหมือนกัน
ทำไมความหวานหวานฟินแรงเบอร์แบบนี้สุดยอดเลย

น่ารักจังเลยครับ

แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ